สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุภัสราครับ สวัสดีค่ะคุณชนะ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะมาเจอกันแบบนี้นะครับกับช่วงเวลาดีนะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณบ่ายสามครึ่งนั่นแหละ ใช่
กันนะครับเรื่องราวที่อยากจะอัปเดตกันนะครับเรื่องของมาตรการรัฐนะครับไม่อยากจะให้พลาดเลย
ใช่ใครที่อยากจะลงทะเบียนจดจดจ่อจ้องจ้องอยากจะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
รอบใหม่นี้เขาเตรียมลงทะเบียนแล้วไปดูรายละเอียดค่ะ
ล่าสุดนะคะนายศาสตร์พร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
เปิดเผยข้อมูลนี้ออกมาค่ะบอกว่ามีการประชุมเตรียมเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครั้งใหม่ค่ะ
ในการลงทะเบียนครั้งนี้เขาบอกจะง่ายขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นตรงไปตรงมามากขึ้น
เพื่อประชาชนที่มีรายได้น้อยจริง อ้าวตอนนี้นะครับทางภาครัฐเนี่ยได้กำหนดเกณฑ์ในการคัดเลือกประชาชนที่มีสิทธิ์
ในการถือครองบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกมานะฮะก็มีดังนี้ตามกราฟิกเลยครับ
อย่างแรกต้องสามีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สอง ว่างงานหรือมีรายได้ส่วนตัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี
สามไม่มีทรัพย์สินทางการเงินอย่างเช่น สลากออมสินสลากธกส สลากกินแบ่งรัฐบาลไม่เกี่ยวนะ
คนละสลากกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงถ้ามีพันธบัตรแล้วก็ตราสารหนี้ด้วยนะครับ
เอางี้แต่จริงนะถ้ามีถ้ามีทรัพย์สินดังกล่าวที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่เอางี้ละกันรวมกันแล้วเนี่ยไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ข้อ ไม่น่ายากนะคะคุณผู้ชมท่านไหนมีรายได้น้อยแล้วก็มีคุณสมบัติสี่ข้อ
ตามที่บอกไปเนี่ยนะคะเตรียมรอเลยใช้คำว่าเตรียมเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียน
แต่ถ้าเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่มีกำหนดการแล้ว
มาแน่นอนคู่กัดสะบัดข่าวมาบอกคุณผู้ชมแน่นอนข่าวดีแบบนี้ค่ะ
อะก็เตรียมตัวกันเอาไว้นะครับ สำหรับมาตรการนี้นะ ค่ะ
ไปดูเรื่องหนึ่งนะครับไปดูคลิปนี้แล้วโอ้โหเห็นแล้วก็แบบรู้สึกเห็นใจนะ
เรื่องของเรื่องผู้หญิงคนนี้ครับอัดอั้นตันใจอัดคลิปร้องไห้เลยนะครับ
เธอบอกว่าเธอเพิ่งไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ามาแล้วมีอาการเหมือนกับว่ามีผลข้างเคียง
บอกว่าเธอปวดหัวมาตลอดปวดหัวมาหลายวัน
ไปหาหมอหมอก็ไม่รักษาให้บอกว่าไม่ได้เกิดจากวัคซีน

วันหลังจากที่ฉีดวัคซีน
หนูก็คิดครั้งแรกก็คิดว่าเออมันคงจะเป็นผลข้างเคียง
แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ
เป็นนานขนาดนี้ วันนี้ก็มาหาหมอ หมอบอกว่า คุณต้องการอะไร
คุณต้องการสแกนสมองเหรอหรือคุณต้องการอะไร
มันไม่ได้เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนหรอก เราก็อึ้งนะ
คนที่ปวดหัวจะเข้าใจอะ เธอปวดหัวมากมากอะเนอะ
เนาะเขาแบบว่าเขาป่วยจริงเขาว่าอย่างนั้นนะ
อะ ดูแล้วเนี่ยน่าเห็นใจจริงนะแต่ทางข้อมูลเอาไปฟังกันหน่อยแล้วกัน
ก็เกิดอาการข้างเคียงเธอบอกแบบนั้นนะก็คือปวดหัวอย่างหนัก
ปวดหัวทุกวันจนทนไม่ไหวปวดมานานกี่วันแล้วล่ะ
สิบสี่วันแล้ว เธอบอกว่าไปหาหมอมาแล้วด้วย นานนะ
แต่หมอบอกว่าไม่รับรักษาบอกว่าอาการนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวัคซีน
และจะวินิจฉัยว่า จะเป็นผล มาจากวัคซีนเนี่ย มันก็ ไม่ใช่ แม่ก็คิดว่าเออมันคงจะเป็นผลข้าง เคียงอืม
ก็เลยวินิจฉัยว่า มันน่าจะมาจาก การ ทำงานของเธอ มากกว่า แต่ก็ ไม่ได้คิด ว่ามัน จะเป็นได้
แล้วเธอทำงานอะไรเธอทำงานอยู่ที่ร้านเสริมความงาม
หลักหลักรับสักคิ้วแบบนี้เธอก็เลยมั่นใจว่าก็สักคิ้วอย่างนี้
มันจะไปเกี่ยวอะไรกับปวดหัวล่ะแล้วที่ผ่านมาก็ทำอย่างนี้มาตลอด
ก็สักคิ้วทำงานแบบนี้ไม่เคยมีอาการแต่พอไปฉีดวัคซีนแล้วมันมีอาการแบบนี้ขึ้นมา
เธอเลยมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นเอฟเฟคจากวัคซีนนั่นแหละค่ะ
และตั้งสิบสี่วันเนี่ยคุณนะคะตอนนี้นะคะชาวเน็ตดูคลิปคลิปนี้แล้วเข้าไปให้กำลังใจเธอค่ะ
นอกจากจะให้กำลังใจแล้วบางคนแนะนำด้วยแชร์วิธีการก็พยายามช่วยกันแหละค่ะ
ทานรังจืดสิทานไฟเบอร์ไหม
ดื่มน้ำเยอะไปเลยบางคนบอกทานยาพาราสิยาแก้ปวดชนิดอื่นก็ได้
หลักหลักส่วนใหญ่ก็ต้องทานพารา

ถ้ามีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนแต่เรื่องนี้เรามาเล่าให้ฟัง
เราไม่ได้ฟันทงลงไปนะว่ามันจะต้องเกิดจากวัคซีนอย่างแน่นอน
ก็คงต้องฟังคุณหมอเขาว่าจะวินิจฉัยอาการแบบนี้อย่างไร
ก็มีหลายคนเข้ามาแชร์ประสบการณ์ด้วยเนี่ยนะคะ
อย่างคุณเนี่ยแชร์ประสบการณ์สั้นนิดนึงแล้วกัน
ผมพักผ่อนนอนวันนั้นนอนข้ามวันเลย
ที่บ้านนะคุณแม่มาปลุกนึกว่าโอ๊ยนึกว่าไปแล้ว
ผมน่ะนอนเก่งนอนยาวไง
อันนี้แหละหลายคนก็บอกว่านอนก่อนดื่มน้ำเยอะกินพารา
ถ้ากินน้ำเยอะนะไม่ได้นอนนะเข้าห้องน้ำบ่อย
เล่าให้ฟังแบบนี้มีอีกหนึ่งเรื่องเขาว่ากันว่า
ก็เพราะว่าบางทีไปเล่นกับสุนัขมาสุนัขง่ำหน้าเขาให้อะครับ

เขาไม่ทำร้ายเราเราเขาไม่เราเขาไม่ทำร้ายเขาขอโทษเขาขอโทษถ้าเราทำไม่ดีเราขอโทษ เนอะปะ อะให้ดมให้ดม ให้ดม ให้ดมกลิ่น

ดมไหม นะเดี๋ยวเขาไปดู
ไม่นี่มันตะขบแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ย มันไหลแบบนี้เลยเหรอ ตายออกมา ตายออกมา ตายออกมา

ตอนแรกก็เล่นกับหมาอยู่ใช่ไหม ใช่คุยกับมัน

แล้วมันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหมโดนกัดเข้าไป
เลือดพุ่งปี๊ดเลยครับ ใช่ค่ะไหลลงมาเลย

เนี่ยครับโดนไข้แล้วครับ อ้าวปกติแล้วเราเคยได้ยินคำเตือนแค่เมาไม่ขับ
แต่อันนี้ขอเตือนเลยเมาแล้วอย่าใกล้หมา
บางทีนะมันอาจจะทำให้สุนัขมันหงุดหงิดเหรอ เนี่ย คลิปเนี่ยก็คือเธอไปแสดงความรักต่อมันไง
ก้มหน้าไปใกล้จะไปจุ๊บมันไงงับเข้าหน้าเลยนะคะเอาเธอบอกว่าวันนั้นเธอปาร์ตี้สังสรรค์วันเกิดของเธอเอง

ไปสักพักค่ะก็เลยไปนั่งคุยกับน้องหมา
โดนงับเข้าหน้าเลยนะคะเป็นรอยเลย
แต่เธอบอกว่านิดเดียวเฉียดลูกตาไปนิดเดียว

เออบางคนมาเตือนนะนี่มันเป็นธรรมชาติของสุนัขมัน
บางทีนะการเอาหน้าไปใกล้เหมือนเป็นการท้าทายต่อสู้
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเออต้องระวังกันเหมือนกัน
โดนกัดไปแบบนี้เอ้ายังเคราะห์ดีบางทีมันง่ำแค่นิดเดียว
มันไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบจะพุ่งเข้าทำร้าย
อ้าวก็ต้องระวังต้องระวังแล้วยิ่งเลือดมันไหลเยอะนั่นน่ะ

อะส่วนคลิปนี้ให้ดูว่าเรียบร้อยแล้วเช็ดแผลแล้ว
เลือดไม่ไหลแล้วยิ้มได้แล้วโอ้ย

โอ้เอางี้ละกันเป็นอุทาหรณ์นะคุณสุพัสรานะ
อุทาหรณ์เตือนใจข้อแรกคือ

ข้อที่สองเมาแล้วอย่าหาหมา

เออนะบางทีไว้ใจไม่ได้

บอกว่าสุนัขบางทีมันก็ไม่ชอบกินเหล้าเหมือนกัน

ลิ่นมันจะได้กลิ่นมากกว่าเราประมาณสองร้อยเท่า
เรายังดมแอลกอฮอลยังว่าเหม็นเลยคุณ ใช่ไหม
หมามันก็จะโอ้โหเหม็นพันเท่าอย่างนี้เหรอ?

เราเองตัวผมเองก็ไม่กล้าฟันทงลงไป
คุณใช้คำนี้ดีกว่าผมก็ไม่กล้า
ผมก็ไม่เคยเป็นหมาผมก็ไม่รู้
ผมไม่ได้พูดนะ เขาพูดนะ
คุณผู้ชมครับ ไปดูความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้หน่อยละกันนะครับ
เรื่องของเรื่องนะฮะหลายคนน่าจะได้ดูแล้วล่ะ
เหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นยกพวกไปที่หน้าบ้านของคู่อาริ
แต่สุดท้ายถูกคู่อริที่อยู่ในบ้าน
เขาวิ่งออกมาคนเดียวเดียวแต่เขาพกมีดมาด้วย

ความคืบหน้าเรื่องนี้หมอปลาแล้วก็เสียเปียเนี่ย
บอกเลยนะยืนเคียงข้างคนที่ก่อเหตุแทงคนเสียชีวิต
เขาบอกอยากไปช่วยเพราะว่าเรื่องนี้นี่นะ
บอกว่าคนที่แทงคนเสียชีวิตน่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นไปดูกันครับ
ไม่ออกไม่เป็นไร จับหน้าออกมา ใครวะ ฮะ ใครวะ มาดิวัยรุ่น

กลับมาแล้ว
อะให้ดูคลิปเหตุการณ์แบบนี้นะ กลุ่มเนี้ยคือกลุ่มของผู้ที่เสียชีวิต
ค่ะ เขามากันทั้งหมดเจ็ดคนไปยืนตะโกนเรียกนายณัฐวุฒิพึ่งฤกษ์ดีที่อยู่หน้าบ้านตรงนี้นี่แหละครับ
เรียกอยู่สักพักสักพักใหญ่เลยแหละนายนัทวุฒิเหมือนจะเหลืออดมั้ง
ก็ออกมาจริงถือมีดออกมาด้วย วิ่งออกมาแบบนี้
ไปเจอกับกลุ่มที่ล้อมอยู่หน้าบ้านโอ้โหตอนแรกพอนายณัฐวุฒิถือมีดวิ่งออกมาก็
กระเจิดกระเจิงไปคนละทางนะแต่สุดท้ายก็มีการ ตะลุมบอลกัน ค่ะ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วย คือในคลิปเนี่ยนายพาสกรชัยมนตรีหรือว่านิด
ซึ่งเป็นรุ่นพี่เขามีการตะโกนหมดนะว่าตีตีตีตีมันลุมมัน
ในภาพของการตะลุมบอลกันลักษณะเป็นอย่างนี้

คลิปแรกที่ให้ดูเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด

เป็นคลิปที่ชาวบ้านอยู่แถวนั้นเขาถ่ายเอาไว้

นายนัทธวุฒิผู้ก่อเหตุถูกตะลุมบอล

นายนัทธวุฒิสังเกตง่ายนะคะ

ล้มลงไปกองกับพื้นเลยแต่นายนัทธวุฒิลุกขึ้นมาค่ะ
และมีมีดถือไปสองเล่มจ้วงแทงไม่ยั้งเลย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
หลังก่อเหตุนายนัทธวุฒิเดินกลับบ้านค่ะ
เอาสรุปก่อนเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพนะคะ อืม
พอเรื่องนี้เนี่ยโด่งดังในโซเชียลขึ้นมา

แล้วก็ทราบข่าวจากนายสาธิตแสงจันทร์หรือว่าเสียเปียด้วย

แล้วเขาก็บอกนะว่าเอางี้ละกันเห็นแบบนี้แล้วรู้สึก
เหมือนมีฝ่ายหนึ่งที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม

เขาเห็นว่าผู้ก่อเหตุอยู่กับแม่เพียงลำพัง
คนที่แทงกลุ่มวัยรุ่นนั้นเสียชีวิตนั่นแหละ
แล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะสำหรับหมอปลานะบอกว่า
นายนัทธวุฒิก็เป็นคนต่างถิ่นนี่
จะไปหาเรื่องเจ้าถิ่นมันไม่น่าจะใช่อย่างนั้น

เขาเลยขอให้ทางตำรวจให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แม้ว่าผู้ต้องหาจะเป็นผู้กระทำความผิดก็คือแทงคนเสียชีวิต
แต่หมอปลาเองบอกว่าอยากจะช่วย

ยนอะสมควรลงมาช่วยเหลือครอบครัวนี้ไหม นะก็อยากจะฝากว่าเฮ้ยหมอปลามึงมาเข้าข้างผู้ต้องหา อย่าคิดว่าเขาเป็นผู้ต้องหาดิ ถ้าเป็นคุณอะอยู่ในสถานะตรงนั้นอะคุณจะทำยังไง
คุณจะทำไง ผมไม่รู้ดิก็อยากให้ทุกคนพิจารณาตรงนั้นด้วย
เมื่อวานอ่าขออภัยนี่ตำรวจค่ะ
ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุนายนัทธวุฒิไปฝากขังเรียบร้อยแล้วนะคะ
สิ่งที่หมอปลาและเสียเปียจะช่วยก็คือ

แต่ทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาลว่าจะอนุญาตปล่อยตัวหรือเปล่า
ตอนนี้ล่าสุดเขาให้ประกันตัวแล้วนะ

ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันมากเลยนะคะ

อีเจี๊ยบเรียบด่วนค่ะโพสต์ข้อความเป็นแบ็คกราวสีดำ
เอาอีกแล้วลูกแม่เป็นคนดีเบื่ออีอาย

ญาติทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
เขาให้สัมภาษณ์มาอะไรในลักษณะที่ว่า
คนที่เขาไปเหมือนกับว่า

เขาก็บอกว่าทางฝ่ายญาตินะก็บอกว่าจริงเขาเป็นคนดี
อะไรลักษณะแบบนั้นซึ่งเอาจริง
เรื่องของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นพอสุดท้ายแล้วเนี่ย
มันมีความรุนแรงมันมีคนเสียชีวิต
แน่นอนสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทางกฎหมาย
จะต้องไปว่ากันทางนั้นใช่ค่ะทางสังคมอาจจะว่ากันไป
ใครผิดใครถูกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการตัดสินในทางสังคมอะเนาะ

มันไม่เหมือนกันเราจะไปหาจุดลงตัวมันก็คงลำบาก
แต่จุดที่ลงตัวที่สุดก็คือต้องไปว่ากันในศาล

ทางกฎหมายเขาจะว่ากันว่าเออการมาในลักษณะแบบนี้
ข่มขู่หรือเปล่าบุกรุกหรือเปล่า
ขณะที่ฝั่งตัวผู้ก่อเหตุที่เขาถือมีดวิ่งออกไป

ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลศาลจะเป็นคนตัดสิน

เราก็นำเสนอข่าวนะคะมีภาพกล้องวงจรปิดก็ให้คุณผู้ชมดู
มีภาพจากชาวบ้านถ่ายก็ให้คุณผู้ชมดู

อ้าว ลุงป้อมค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ลงพื้นที่ไปประมาณสองวันแล้วเนี่ยนะคะวันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
มีกลุ่มราศดรค่ะไปรอนะคะ

เกิดเหตุชุนละมุนขึ้นขึ้นนะคะเป็นลักษณะของการปะทะกัน
ระหว่างกลุ่มผู้ที่ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ค่ะ ขณะนี้นะครับการชุมนุมของน้องนะครับ
อะไรครับ
เนี่ยเหตุการณ์รุนแรงอย่างนี้เราก็ไม่ได้อยากให้เห็น

แต่พอมันเกิดเหตุที่อาจจะคุมไม่ได้

กับเหตุการณ์ชุลมุนที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะ

ที่บริเวณด้านหน้าสารกลางจังหวัดนะคะ
คือพลเอกประวิทย์ลงพื้นที่ไปดูน้ำท่วมที่อีสาน
ทีนี้กลุ่มราศดรขอนแก่นและกลุ่มดาวดินค่ะ

แต่เหตุการณ์เริ่มต้นมันเป็นแบบนี้นะคะ
ตำรวจเข้าไปยึดไมค์กับลำโพงจากผู้ชุมนุม

ในช่วงเวลาที่คงจะเข้าไปเจรจาแหละ

แล้วก็ไปยืนพูดเป็นคนเสื้อดำคนนี้

ก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะคะ

หรือว่านายพานุพงศรีธนานุวัฒน์นะคะ

หัวโนที่มือก็มีบาดแผลด้วย
คุณผู้ชมก็ได้เห็นภาพของช่วงของเวลาที่

ช่วงเวลาที่ยื้อแย่งไมค์กัน ก็ชุลมุนกันไปแบบนี้นะครับอ๋อ ค่ะ
อย่างที่ผมบอกครับสถานการณ์จุดแรกคลี่คลายกลุ่มผู้ชุมนุมก็
เริ่มขยับไปที่สี่แยกหน้าสารกลางห่างไปสักประมาณห้าสิบเมตร
ตำรวจควบคุมฝุงชนมาพร้อมกับโล่เข้ากระชับพื้นที่
ก็เกิดเหตุชุลมุนอีกหนึ่งรอบอะก็ตามภาพที่เห็นนี่แหละครับคุณพัสราครับ
ขณะที่คณะของพลเอกประวิทย์นะครับในช่วงของการประชุมไปดูกันบ้างนะครับ
ก็ได้รับฟังสถานการณ์น้ำท่วมและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสารกลางแห่งนี้นะครับ
ก็ฟังรายงานพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบด้วยแล้วก็ ทำกิจกรรมก็คือเรื่องของการกดปุ่มกิจกรรมเพิ่มความสุข
นี่เห็น ก็บอกว่ามีเรื่องของการทำกิจกรรมในนั้นกันด้วยนะฮะแล้วก็มีการสูบน้ำด้วยเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่อืม
เพื่อเป็นการ เติมน้ำต้นทุนในจุดพื้นที่แรงนี่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับ
การลงพื้นที่ครั้งนี้ของพลเอกประวิทย์นะคะใช้คำว่าพร้อมคณะ
มีทั้งรัฐมนตรีมีทั้งสสสมาชิกจากพรรคพลังประชารัฐเช่น
นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงการคลังค่ะตลอดระยะ เวลาที่
นายอธิรัฐรัตนเศรษฐรัฐมนตรีช่วยคมนาคม

ร้อยขออภัยค่ะร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
เลขาธิการพักพลังประชารัฐ
และนางนรมนภินโยสินวัฒน์

ทีนี้ครับก็มีกลุ่มรัศดรขอนแก่นนะครับ
แล้วก็มีอีกหลายกลุ่มนั่นแหละมาปักหลักชุมนุมกันนะครับ
ที่หน้าทางเข้าวัด เขามีการปลดป้ายด้วยนะ
ปลดป้ายต้อนรับพลเอกประวิทย์ออกด้วย
แล้วเนี่ยฮะอีกครั้งที่ชุลมุนกันครับก็คือพยายามที่จะบุกเข้าไปพบพลเอกประวิทธิ
ตำรวจควบคุมฝูงชนแล้วก็อศที่ตั้งกำแพงล้อมพื้นที่เอาไว้เนี่ย
ก็ป้องกันพยายามกันกันผู้ชุมนุมออกไปลักษณะแบบนี้นะครับ
ก็อย่างที่เห็นกระทบกระทั่งกับทางตำรวจ
แล้วเขาบอกว่ามีการปาสีใส่ตำรวจด้วย
สักพักแล้วครับก็ยอมล่าถอยออกมาในจุดที่กำหนดเอาไว้นะครับ
แจ้งข้อกล่าวหาค่ะทำร้ายเจ้าพนักงานก่อนที่จะปล่อยตัวกลับไป
นี่เป็นลักษณะของการประมวลภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ในช่วงการลงพื้นที่ของพลเอกประวิทย์ค่ะ
ครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับก็เป็นที่วิภาควิจารณ์ในสังคมอยู่เหมือนกัน
มีคุณลุงท่านหนึ่งนะครับขึ้นรถเมย์คุยโทรศัพท์
อันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ตอนคุยโทรศัพท์แล้วขึ้นรถเมย์ไปเนี่ย
ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้เนี่ยคือกระเป๋ารถเมย์เขาก็ไปเตือนดี
แต่คุณลุงแกเหมือนกับว่าดื้อไม่ยอมใส่สุดท้ายก็ต้องอันเชิญคุณลุงลงจากรถครับ
คุยโทรศัพท์แต่ไม่ยอมสวมใส่หน้ากากอนามัย กระเป๋ารถเมล์เขาก็มาเตือนแล้วครับ แต่ตอนแรกก็ทำท่าไม่สนใจสุดท้ายก็เถียงกันอยู่พักใหญ่ อา ค่ะ
แล้วกระเป๋ารถเมย์ก็บอกว่าเอางี้ละกันลุงลงจากรถเถอะคนอื่นเขาจะได้สบายใจ
รถเมย์จะได้วิ่งต่อได้คนอื่นเขาก็รีบเหมือนกัน
คือช่วงนี้จอดอยู่นะคะแต่เห็นว่าเห็นไหมคะไม่มีการเคลื่อนไหวจากด้านข้าง
คือ คุณลุงเองเนี่ยเขาไม่ยอมลงเขาก็โตเถียงกับทางกระเป๋ารถเมย์
บอกเอาก็ใส่ให้แล้วนี่ไง จะยังไงล่ะก็ไป ต่อสิก็ ใส่ให้แล้วอย่างนี้ไง เออ เออ เออ
แต่ลักษณะก็คงจะผมไม่ชัวร์ว่าก่อนหน้านี้คุยกันมานานแค่ไหน
อาจจะดื้อมาก จนไม่ยอมใส่สุดท้ายจะยอมใส่พอไล่ลงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วรถเมคันนี้นะครับเป็นรถเมย์ปรับอากาศสาย๕๑
ตรงนี้เขาจะวิ่งเส้นทางตลาดเทเวศไปจนถึงเคหะบางบัวทอง

คนที่นำเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะก็บรรยายเพิ่มเติมแล้วค่ะ
บอกว่าคุณลุงท่านนี้ไม่ยอมลงจากรถกว่าจะเอาแมสขึ้นมาใส่แบบตามปกติ
จอดรถอยู่นานเลยคือจังหวะเนี่ยเป็นการจอดรถอยู่นานเลย
เขาบอกว่าคนบางคนเขาต้องไปทำงานเนอะ

เสียเวลาคนอื่นนะคะแล้วก็แถมยังไม่ยอมลงด้วยนะคะ
เอาแมสมาใส่ปุ๊บก็เลยต้องตัดสินใจว่ารถต้องไปต่อ
ในเมื่อคุยเจรจาอยู่พักใหญ่สรุปคุณลุงไม่ดื้อแล้วนะ

ยอมใส่หน้ากากแต่โดยดีรถก็เคลื่อนต่อไปได้ครับ
คนที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะส่วนหนึ่งเขาก็ชื่นชมกระเป๋ารถเมย์นะคะ
ที่ใจเย็นจังเลยทำถูกต้องแล้วเพื่อส่วนรวม
บางคนบอกว่าถ้าเป็นรถเมษายอื่นขออภัยนะคะ
คุณลุงคงไม่ได้นั่งเถียงแบบนี้
อ้าว ก็มันเป็นเรื่องของการใช้รถโดยสารสาธารณะ
คือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันก็ต้องเห็นใจคนอื่นด้วยเพราะคุณไม่ได้นั่งคนเดียว
มันไม่ใช่รถส่วนตัว กฎที่เขาทำมาเพื่อใช้ส่วนรวม
ก็ต้องทำพร้อมกันให้มันเหมือนกัน แค่นั้นเองนะครับ
หลังจากที่มีกรณีนะคะคนติดโควิด สิบเก้า
แล้วเขาก็ทำประกันไว้โดยเฉพาะเจอจ่ายจบเนี่ย
มีบริษัทประกันบางบริษัทประกันอีกแล้วใช้คำนี้นะคะอีกแล้วไม่ยอมจ่ายประกันให้นะคะคนที่ได้รับความเสีย

มากันหลายคนนะคะไม่ใช่คนนี้คนเดียวนะคะ

มีผู้เสียหายรายอื่นพูดเสียงดังแบบนี้นะคะ
ก็คือกลุ่มทั้งหมดเป็นคนที่เคยติดโควิดสิบเก้า
รักษาหายแล้วและทุกคนทำประกันโควิด๑๙
แบบเจอจ่ายจบไว้กับบริษัทประกันแห่งนี้นะคะ
พอติดเชื้อก็ต้องมาขอเงินประกันไงเป็นเงินชดเชย
แต่เวลามันล่วงเลยผ่านมาหลายเดือนแล้วบริษัทปฏิเสธไม่จ่ายให้
โดยอ้างว่าลูกค้ามีการทำประกันซ้ำซ้อน

ลูกค้าเนี่ยเขาก็อยากจะให้ผู้บริหารเนี่ยพิจารณาหน่อย
แล้วก็มีผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจเข้ามาเจรจา
เนื่องจากในบริษัทมีเพียงพนักงานอยู่ไม่กี่คน
อย่างที่บอกไปผู้บริหารออกมาสิ

สุดท้ายนะครับก็ยังไม่ทราบว่าเหตุการณ์จบลงอย่างไร
แล้วเกิดขึ้นที่บริษัทไหน
อันนี้คงต้องรอให้ทางบริษัทบริษัทประกันนะ

ออกมาชี้แจงรายละเอียดข้อเท็จจริงว่า
สรุปแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นนะ
ซึ่งทางเพจจริงเนี่ยเขาเอามาโพสต์เอาไว้
พร้อมระบุว่าเจอไม่จ่ายจบนะ
เอ้าคือมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ

ก็ติดโควิดว่าทุกข์แล้วยังถูกประกันเบี้ยวอีก

ทำไมบริษัทประกันไม่หาทางออกที่ดีกว่านี้

นี่เอาอีกแล้ว ลักษณะของประกันที่อ้อ

หรือบางทีมันมีเงื่อนไขพิเศษอะไรบางอย่าง
ผมว่า บริษัทประกันที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้
อยู่ในเหตุการณ์นี้ควรรีบออกมาชี้แจงนะ
ใช่สังคมจะได้เข้าใจคุณนะคะ

ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ
คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจ

เรื่องมาตรการสำหรับบริษัทประกันวินาศภัย

มาตราอุ้มประกันภัย
เพื่อที่จะช่วยบริษัทประกันภัยที่กำลังประสบปัญหา

เนื่องจากปัจจุบันโอ้โหคุณ

มากกว่าที่เคยคาดการณ์ไว้ในตอนแรกไง

ย้ำตรงนี้ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ค่ะ

เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยแล้วกัน
โอ้โหบอกเลยว่าระทึกมาก
ผู้ชายคนหนึ่งมาแบบนี้

จบไม่สวยแน่แต่จบยังไง
ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัด
ในคู่กัดสะบัดข่าว
มาในเบรกนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชนบุรี

จะทำร้ายเพื่อนร่วมงาน

อ้าว จบแล้วนอนนิ่งแต่ตอนแรกนี่ดูน่ากลัวมากนะ
ขึงขัง เออเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อสักประมาณ
บ่ายสองของเมื่อวันที่ผ่านมาภายในโกดัง
โรงงานแห่งหนึ่งที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ผู้ก่อเหตุคนนี้นายธรรมนูลชื่อเล่นชื่อเปี๊ยก
อายุสามสิบหกปีเป็นคนงานในโกดัง
แล้วไปหยิบแป๊บมาไล่ตีโป๊กปากโป๊กปาก
คือเรื่องของเรื่องเปี๊ยกเมาแป๊ดแล้ว อันนี้นี่
คุยก็ไม่รู้เรื่องแล้ว โอ้ยตัวแดงไปหมดเลยอะ
นั่นแหละครับแล้วถือมีดไล่ฟันเพื่อนร่วมงานด้วย
โถเปี๊ยก แล้วหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์
จะอยู่ล่ะครับวิ่งหนีสิครับ แต่วิ่งหนีไปก็อยากจะจับเปี๊ยกให้อยู่นะ
เออก็ใช้ท่อแป๊บอะค่ะตีไปยักษ์เลยร่วงเลย
เปี๊ยกเปี๊ยกโดนท่อแป๊บเข้าไปเป็นไงอะ
ร่วงสิครับรออะไรแล้วก็แย่งมีดออกมาจากมือเปี๊ยกได้
เพื่อนก็ควบคุมตัวเปี๊ยกเอาไว้แล้วก็ต้องรอตำรวจสพพานทอง
มารับตัวเปี๊ยกไปสงบสติอารมณ์

เอาไปถามคนนี้ครับนายอภิวัฒนารักษ์
ซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของโกดังเขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
แม่ของเปี๊ยกเพิ่งจะโอนเงินให้เปี๊ยกมาสองร้อย
จากนั้นช่วงเที่ยงเปี๊ยกครับเปี๊ยกเอาเงินไปซื้อเหล้าขาว
มานั่งดื่มจนเมาแป๊ด พอเมาแป๊ดเปี๊ยกก็จำใครไม่ได้
แม้แต่เพื่อนในโรงงานก็จำไม่ได้
ลุ้มคลั่งอารวาสและเปิดฉากเอามีดเนี่ยไล่ฟันเพื่อนนะครับ
คนอะนะ ที่เขาใช้มีด
เมาแล้วครับหลายเที่ยวแล้ว อ่าหลายเที่ยวแล้ว อ๋อเมาหลายหนแล้ว
ทีนี้เขา เพื่อนร่วมงานก็ทำงานกันก็ เข้ามาจะไล่ฟัน
เวลาเขาเมาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
น่ากลัวเนี่ยใช่น่ากลัวแล้วเมื่อคืนนี้เขาวิ่งไล่ฟันใครอยู่
คืน จะฟันฟันพ่อแล้ว อ๋อแต่ว่าเขาล็อกรั้วไว้ก็เลยเข้าไม่ได้ โอ้โหอันตรายเนอะ
อันตรายมากดื่มเหล้าแล้วก็เมาคลุ้มคลั่งโอ้ยเอาเรื่องนี้นะคะ
เปี๊ยกได้สติเดี๋ยวเปี๊ยกจะต้องถูกสอบปากคำเพิ่มเติม
และอีกคนนึงที่ต้องถูกสอบปากคำก็คือเจ้าของโกดัง
เจ้าของโกดังเขาไปร้องทุกข์ไว้ไปแจ้งความไว้
ข้าวของในโกดังมันเสียหายค่ะคุณค่ะ เนี่ยครับ
เหล้านะมันไม่ช่วยให้ใครดีขึ้นจริง
เข้าปากแล้วเปลี่ยนคน เป็นอย่างนี้นะฮะ
แต่คุณลุงท่านนี้นะคะที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำอะไรท่องมนต์เหมือนคุณลุง
เพราะว่าคุณลุงบอกว่าพอท่องมนต์เสร็จแล้วเอามือจุ่มลงไปในน้ำกรด
ยกขึ้นมานิ้วยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีแผลเลยค่ะ
นะ ได้ไหม ครับ ได้ครับ นี่ ไอ้ที่จุ่มลงไป
นี่คือ เอาตอนแรกนึกว่าโอ้ชามะนาว น้ำกรด
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาคุณลุงท่านนี้ชื่อว่าคุณลุงบัญญัติศรีจันทร์นะคะ
โชว์เลยจุ่มนิ้วลงไปในน้ำกรดนะคะ

แล้วน้ำกรดนี้ไม่ใช่น้ำกรดธรรมดาค่ะ เป็นน้ำกรดเข้มข้น ยังไง
เขาเอาไว้ผสมน้ำยางพาราชาวบ้านเรียกว่าน้ำส้มค่ายาง
คือเทลงไปที่ยางเนี่ยยางเปื่อยยางยุ่ยเลยค่ะ
แต่พอปรากฏว่าลุงเอานิ้วจิ้มลงไป

เนื้อหนังยังอยู่นะแล้วก่อนที่จะโชว์จุ่มนิ้วอย่างนี้
ลุงแกบอกว่าเอาน้ำกรดแก้วนี้นี่แหละ

เทลงไปในผ้าสีเหลืองเหลืองเนี่ยแต่เขาบอกว่าเป็นจีวอนนะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันใช่เปล่าแต่เป็นผ้าสีเหลืองเนี่ยแล้วเป็นยังไง
บอกว่าไม่ถึงสองนาทีลองใช้ปากกาเขียดู
ผ้าสีเหลืองเหลืองเนี่ยยุ่ยเลยครับเปื่อยยุ่ยเป็นเนื้อเปื่อยเลยครับ
มันเป็นแก้วเดียวกับที่คุณลุงบัญญัติเอานิ้วแห่ลงไปเมื่อกี้เลย

เออเอ้าหลังจากนั้นคุณลุงบัญญัติก็เริ่มทดสอบนะคะ
ด้วยการนั่งบริกรรมคาถาอธิษฐานจิตอยู่ได้ไม่นานค่ะ
เอามือซ้ายเนี่ยกำพระพิมพ์เนื้อว่านหนึ่งองค์ไว้นะที่หน้าอกเนี่ย
ทราบว่าเป็นพระเครื่องพ่อท่านนินพ่อตาหน้าวัวพิมพ์ใหญ่และพญาสนิมเหล็ก
ซึ่งเป็นหนึ่งในธาตุเหล็กไหลแล้วก็ใช้มือขวา ทีนี้เป็นมือขวา ยังไง เอามือขวาบ้างนะ
และก่อนที่จะใช้นิ้วคนน้ำกรดอยู่ในแก้วนานประมาณครึ่งนาที
ทำแล้วนี่เอาลงไปแล้วนะ จุ๋ม โอ้โห
ครึ่งนาทีไง อืมเอาเอาเจ้าตัวบอกนะครับว่าตอนจุ่มลงไปรู้สึกไง
เย็นสบาย นี่แล้วสักพักอุ่นแค่นั้นเอง แต่นิ้วยังปกติ แค่นั้น
มาทำอย่างนี้เนี่ยนะ มาโชว์ความศักดิ์สิทธิ์จริงแล้ว
บอกนะว่าทำอย่างนี้ต้องการให้ได้ดูกัน ได้มีบุญบารมีไง
ได้ดูความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนินนะคุณสุภาษารา
ใช่ค่ะอย่างที่คุณชนะบอกไปนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ย
ได้เห็นบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนิมเป็นพระคู่วัดแห่งนี้นะคะ
ถ้าภาษาวัยรุ่นคืออะไรรู้ไหมโชว์ขิงโชว์ขิง
ลองของกัน อ่า อ่าลองของ เนี่ยฮะ แล้วเขาบอกว่า
พระเนี่ยนะฮะเป็นพระเครื่องหลวงพ่อนินที่ทางวัดเคยสร้างไว้
เมื่อปีนู่นน่ะสองห้าสี่แปดสร้างไว้เพื่อระดมทุน
มาใช้ในการพัฒนาวัด เอางี้ละกันคุณผู้ชม
เรื่องของความเชื่อผมว่านะก็ว่ากันไปนะ
เอามาทำให้ดูกันอย่างนี้ใครเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ
ดูแล้วยังไงใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย อ๋อนี่ไม่ได้ทางนี่แหละ
คุณเริ่มจะไปทางนั้นแล้วก็แล้วแต่แล้วกันนะ แต่ไม่กล้านะ
ไม่กล้าเห็นแล้วกลัวจริงนะอย่าไปทำเล่นเองแล้วกันนะ
น้องหนูนะอะไหนไหนพูดถึงเรื่องของน้องหนูอ่า
เข้าช่วงกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับกับช่วงสะบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าวเด็ก
อ่ากลับมาในช่วงนี้น่ารักชดใช้กันดีกว่า ชดใช้
เอาไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับคุณพ่อคุณแม่เขารวมใจกัน ค่ะ
ตั้งมือถือถ่ายคลิปเอาไว้เลยเป็นช่วงเวลาแห่งความประทับใจ
ก็คือจะเปลี่ยนแพมเพิร์ตให้กับลูก มันมีความยากอยู่ แล้วทำไมอะ
ถามว่ายากยังไงเราสองคนยังตอบไม่ได้ยังไม่มีลูก ไปดูสิครับว่ามันยากแบบไหนฮะ

อุตส่าห์เบามือแล้ว ยากตรงนี้แหละที่จะทำให้นอนต่อ
นั่นสิ แล้วเนี่ยดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึง อะ

ถ่ายคลิปกันนักใช่ไหม มาเปิดดูซิเฟซบุ๊กเป็นยังไงบ้าง ไม่ใช่ แค่แค่คลานเข้ามาที่กล้องเฉย

แต่ว่าไม่รู้คุณพ่อคุณแม่คู่นี้นอนกี่โมงคืนนั้นน่ะ
ปัญหาหลักของคุณพ่อคุณแม่ที่มีเด็กน้อยลูกน้อย

เป็นกำลังใจให้กับทุกพ่อแม่ ทุกครอบครัว
ไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเมื่อผู้ใหญ่เลิกงานมา

ก็ชอบใช้ลูกหลานนวดให้หน่อย
โดยเฉพาะเด็กเนี่ยเหยียบขึ้นไปที่ด้านหลังไง

แต่ระวังนะคะต้องบอกเขาด้วยว่าเหยียบเฉพาะตรงไหนพอ

ก็เหยียบไหล่สิ เอาถ้าปวดหัว
เหยียบที่หัวไปเลย แบบนี้ไม่ได้
หนูไปเรียนมาจากสำนักไหนคะ ใช้เท้านวดนวดหัว หนู
ดีนะไม่บอกปวดหน้า
ถ้าปวดหน้าก็กลายเป็นว่านวดหน้าด้วย
ฝ่าเท้านี่แหละค่ะ เอาเอา
ให้ดูขำนะหลานนะเนาะ
หรือว่าลูกบางทีจะโดนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ย
ให้ใช้ให้เหยียบหลังอะไรอย่างนี้แหละ
เหยียบให้หน่อยไม่ใช่ความผิดของเด็กนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้ใหญ่ต้องรับเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว เขาไม่รู้

คุณพ่อบ้านเขาพูดคุยกับคุณภรรยาอยู่ ค่ะ
เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้คุยกันไปคุยกันมา
เอ๊ะมันยังไงกันล่ะ

คนนี้ผู้ชายท่านนี้พ่อบ้านท่านนี้ต้องสตาร์ทเครื่องวิ่งออกไปเลย

ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะมาดูคลิปนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับ

คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ขโมยขจนมันเยอะ ใช่ไหม
รองเท้าหายปุ๊บผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า
เอ๊ะใครมาขโมยไปเปิดดูกล้องวงจรปิดซิ
เจอจุดใต้ตำต่อเป็นอะไรดูค่ะ

เจอรองเท้าผ้าใบคู่สีขาวแล้วนะเว้ยที่หายไปอะ

เปิดกล้องวงจรปิดมาเมื่อกี้นะ อืม ใครเอาไป อี

ใส่รองเท้าไปตอนที่กูไม่ไง
ไปไหนล่ะพ่อไปไหนล่ะ
ไปเอารองเท้ามาคืนให้จ้ะเมียจ๋า

ไปทั้งรองเท้าไปทั้งคนนั่นแหละ

ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ

บอกว่าเป็นความน่ารักของเจ้าตัวนี้
ที่เจอเพื่อนทีไรต้องเชิดสิงโตตุ้งแช่ตุ้งแช่ทุกทีเลย

ติดตามกันด้วยนะครับกับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ

หมดเวลาขอให้มีความสุขกันทุกคนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
ลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป